ผมต้องใช้คำว่าแคร์ทุกคนแคร์ทั้งพ่อแม่แคร์ครอบครัว
แคร์แฟนคลับ แคร์ผลงานเพลงแคร์วงการนี้มากๆ
แต่ผมต้องใช้ชีวิตให้มันอยู่ในบนหลักของความเป็นตัวของตัวเองด้วย
แต่การเป็นตัวของตัวเองมันมีเส้นบางๆว่า ไม่เอาใครไม่ไม่ใช่นะ

และเราต้องให้ความสุขกับคนที่เข้ามาติดตามเราด้วย
เพราะฉะนั้นเป็นตัวของตัวเองคนจะรักเรามันอยู่ที่ตัวเรา
ไม่ใช่เราต้องให้ผู้อื่นไปประกาศว่าเราเป็นคนแบบไหน
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าถ้าทุกคนรู้จักเบิ้ลปทุมราชดี
ผมจะมีเมียแปดคน คนก็ยังอยากติดตาม